ที่บอกเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันแต่ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเที่ยวเดี๋ยวจะพาไปดูรถโบราณสุดแปลกกันก่อนนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนี่ครับรถเบ้นโบราณนะครับที่นำเหรียญกระสาบนะครับมาติดทั้งคันเลยทีเดียว
แล้วเขาก็จอดโชว์ภายในงานประเพณีนพพระเล่นเพลงจังหวัดกำแพงเพชร

ใครเห็นเนี่ยต้องสะดุดตาครับกับรถ เบนซ์โบราณคัน นี้ที่ถูกประดับเต็มไปด้วยเหรียญกระสาบทั้งคันนะครับ โอ้โ ฮ ค่
จอดโชว์เด่นภายในงานประเพณีนพพระเล่นเพลงตำบลในเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ด้านหน้าฝากระโปรงรถนะครับเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเหรียญกระสาบหลากหลายรุ่นครับ
เรียงกันเป็นข้อความว่าหนึ่งเดียวในสยามนะครับ
ส่วนด้านหลังเป็นข้อความว่าเรารักในหลวง ขณะที่หลังคานะครับก็ทำเป็นแถบสีธงชาติอย่างสวยงามเลยทีเดียว
ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนนะครับเข้ามาชมจำนวนมาก
เจ้าของรถเนี่ยนะครับ ก็คือนายชัยฤทธิ์โสพลโพไข่
ส่วนที่ต้องนำเหรียญมาติดรถแบบนี้เนี่ยครับเจ้าตัวบอกว่าเกิดจากความคิดที่อยากให้คนนั้นหันมาสนใจศึกษาเหรียญกระสาบแต่ละรุ่นที่สามารถเล่าถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติไทยได้เป็นอย่างดีครับ
เพราะแต่ละรุ่นนั้นจะมีการระบุวันเดือนปี ของปีที่ทำการผลิตขึ้นมาเนื่องในแต่ละวาระว่าวาระนั้นเป็นวาระอะไร
เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ ส่วนการที่เราจะเอาเหรียญทุกอย่างเอามาโดยที่เอามาวางแล้วให้คนนั่งดู มันเป็นเรื่องยาก
ก็เลยเอามาติดที่รถเพื่อเป็นการชักจูงให้คนมีความสนใจใน ชิ้นงานของศิลปะอย่างหนึ่งในฐานะ ที่เป็นงานฝีมือทำขึ้นมา
พอคนมีความสนใจแล้วเขาก็จะมาดูที่ตัวเหรียญ ตอนแรกมาดูที่รถ แต่จากมาดูที่รถแล้วจะเห็นตัวเหรียญ พอดูตัวเหรียญทั้งหมดมันก็จะได้ความรู้มาว่าเป็นเหรียญรุ่นอะไรบ้างครับ เหรียญแต่ละรุ่นเนี่ยนะมันจะมีเรื่องราวของมันแต่ละ ปีแต่ละที่ผลิตนะครับ ซึ่งเหรียญที่นำมาติดรถบนรถคันนี้นะครับมีตั้งแต่ในรุ่นรัชกาลที่สี่จนถึงรัชกาลที่ เก้าครับโดยส่วนให้ ญ่เป็นเหรียญในสมัยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ ค่ะ โอ
นะครับ ก่อน ที่เราจะเกิดอีกนะบางเลนเนี่ย เรียก ได้ว่า รถคันนี้นอกจากจะราคารถแพงแล้วเนี่ยครับ
มูลค่า ประเมินค่าไม่ได้เลยนะ ใช่
หน่อยสิ เอาว่ามีกี่เหรียญรวมมูลค่าแล้วเท่าไหร่
ถ้ามามัวนั่งนับไม่ทันพอรายการนี้แน่ๆนะครับค่ะ
ต้องซื้อรายการมานั่งนับนะครับซื้อเวลารายการนะครับ